ครอบครัวพี่เสกพี่การแล้วก็แซนวิชค่ะ

เป็นวันเกิดของน้องแซนวิชครบรอบ ยี่สิบแปด ปีค่ะ

แล้วพี่เสกค่ะจัดฟุตบอลการกุศล
เรียกว่ารวบรวมพลพักคนรักพี่เสกมาเลย

แต่ว่าลงไม่ไหวให้น้องเสือลงแทนนี่หล่อนะคะ
น้องเสือเชียร์แมนซีนะคะพี่เสกเชียร์อาร์เซนอล
ว่ากันไปแอบนิดนึงนะคะ
แล้วก็ในงานเดียวกันค่ะพี่การก็มาด้วยค่ะ
พี่เสกคุณผู้ชมมาแฮปปี้มาก

แต่พี่เสกก็เปิดใจนะคะกับนักข่าวเนี่ยค่ะ

ว่าตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่นะคะเรื่องโรคซึมเศร้า
แล้วก็เกี่ยวกับอาการคุณเห็ม

เขาก็บอกว่าคือเห็นใจมาก
แล้วก็อยากเตือนทุกคนให้ระวังด้วย

พี่การก็ตามมาทีหลังนะคะซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็เรื่องที่กลับมาคืนดีกับพี่การด้วย

อยากฝากไปถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
เพราะว่ามีโรคนี้อันตรายมากนะเพราะว่าเห็นคนเป็นแล้ว มีการฆ่าตัวตรงฆ่าตัวตาย

บ้านเดียวกันสลับก็ดีค่ะดี

บอกได้ไหมคะ บอกได้ไหม ให้สาม

ถามแค่นี้แหละ พอละ ขอถามเรื่องพี่อีฟหน่อย

ให้เงินไปแสนนึงพี่การมาเลยจ้ะ

หัวเราะเหมือนโจ๊กเกอร์เลย

ดิฉันเป็นอดีตอดีตภรรยานะคะ

โป้ที่บอกว่าแบบคืนตังค์หมดแล้ว

ที่บอกว่าเสียโป้มีเงินเยอะกว่าพี่การร้อยเท่า
เออไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่า

เป็นข่าวเป็นข่าวอะไปฟังเลยค่ะ
แต่ไม่ได้ต้องจดทะเบียนอะไรแล้วใช่ไหมพี่ ไม่จดนะแกแล้วไม่รู้จะจดทำไม ถ้าสมมติวัน

แย่งเหรอพี่ โอ๊ยกล้ามาป่ะ แต่เขา
บอกว่าเขามีเยอะกว่าพี่การอีกพี่ มันมีเยอะมาเอา
บาทเดียวไอ้ที่ได้มาคือค่าคดีช่อโกง ประมาณสี่คดี
พรีเซนเตอร์อีกเห็นเขาแบบเหมือนอย่างนี้พี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยคือ คนไปกองรวมกันก็ไม่รู้นะ
ก็ดีแล้วอะเหมาะสมกันแล้ว นะคะ
ก็เป็นครอบครัว สุขสันต์ ค่ะ
ฝั่งทาง เสียโป้เขาก็บอกว่าฝั่งนี้อยู่รวมกันก็เหมาะ สมแล้ว ก็อีก โอ้ค่ะ
ฝั่งนี้ก็บอกว่าฝั่งนู้นอยู่รวมกันก็เหมาะสมแล้วเหมือนกัน ใช่แล้ว
การก็โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าเสียโป้อาจจะเป็นอันนี้ตามที่พี่การโพสต์นะคะ
เป็นโรคมโนค่ะเป็นผู้ป่วยจิตเวทที่คิดว่าตัวเองรวยอะไรอย่างนี้
เขาว่านะนะคะก็ว่าตามข่าวกันไปค่ะ